แฟนข่าวไทยรัฐทีวีมีใครติดตามกรณีป้าต่ายไหม
ป้าตายที่บอกว่าอะไรก็ไม่รู้มาสิงร่างแล้วบอกว่า
ชื่อเมฆ แล้วบ้านเขาบอกขอได้ไหมเนี่ย
ปลามาช่วยหน่อยหมอปลาเนี่ยไปถึงตอนเย็นคุณผู้ชมฮะ
แต่ช่วงเช้านี่สิอาการป้าตายมาอีกแล้วครับ
ปลาจะลงพื้นที่ไปนะ ป้าตายกระโดดหน้าต่างจะหนีออกจากบ้านคุณผู้ชม
ญาติญาติเนี่ยต้องช่วยกันตามจับตัวมาได้ฮะ ในขณะที่นักข่าวกำลังสัมภาษณ์อยู่เนี่ย
ป้าตายสวดมนต์สวดมนต์ด้วยภาษาแปลกๆฮะโอ้โหนี่ดิ้นใหญ่เลย
พอสวดมนต์ไปแล้วก็ย้ำเหมือนเดิมเลยว่าตัวเองเนี่ยชื่อเมฆ มีวิชาอาคมแก่กล้า
พ่อแม่นั่นหรือฆ่าฆ่าตายไปหมดแล้ว ฆ่าพ่อแม่ตัวเองตายไปหมดแล้ว
แล้วเมฆนี่แหละจะมาเอาตัวป้าตายไปอยู่ด้วยเพราะอะไร
เพราะว่าตายสวดมนต์เก่งสวดชินบัญชรได้
แต่ทีนี้ครับพอนักข่าวจี้ถามจี้ถามถามรัวๆทีๆผีในเมฆเป็นยังไงไปดูกันฮะ

อยู่ฝั่งลาวอะไรด้วยอันนี้ไม่มีแล้วอะ แปลว่าอะไรนะครับเมื่อกี้ที่ท่องอะครับ มัน แล้วไปไปไปโดดหน้าต่างทำ
ไปโดดหน้าต่าง ไปเฉย ไปแล้วไปเฉย ยังยังยัง แม่หลุดไปแล้วครับผีในเมฆนะ
นักข่าวเก่งนะจำได้ด้วยวันก่อนไม่ใช่บทนี้

ถามด้วยนะไอ้ที่โดนโกงมรดกโดนโกงไปเท่าไหร่อ้าว พี โกงกี่บาท
เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงเย็นหมอปลามาถึง
หมอปลามาถึงบ้านป้าตายก็นั่งคุยกับญาติ
แล้วก็บอกให้ผีในเมฆมาสิงร่างอีกครั้งจะได้คุยกัน
จากนั้นไม่กี่วินาทีอาการป้าตายเป็นยังไง
แต่คุมไม่ได้ ไอ้เมฆมาเข้าหน่อยดิ เอาจุดธูปมีธูปไหมจุดธูปดอกให้ให้ไอ้เมฆมาเข้าหน่อยด้วย ฮะ
เมฆมันเข้า อะจุดเลย อย่าให้เมฆมันเข้า หน้าตาเมฆเป็นยังไงเล่าให้หมอปลา
มาแล้วไม่เห็นเข้าเมื่อวานมันเก่งใช่ไหมล่ะ เออ มาแล้ว อันนี้ใครเอ่ย ทำไมมันทำไมมันเข้าง่ายจังเลยอะ
อันนี้ใคร อันนี้ใคร เอ้ย ตั้งสติตั้งสติตั้งสตินะ
อันนี้มันไม่ใช่ผีเหรอ แต่นางคิดว่านางผีเข้า
หมอปลาบอกนี่ไม่ใช่ผีเข้าแล้วล่ะแต่นางแค่คิดว่านางผีเข้า
คือหมอปลาบอกป้าตายเนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอกสิ่งลี้ลับมาเข้าสิงร่างอะไรไม่มี
แต่เป็นเพราะป้าตายมีอาการจิตตกจากการที่มีพระมาทักครับ
พระเนี่ยมาทักป้าตายก็เลยเกิดความเชื่อว่าชีวิตตัวเองจะเป็นไปตามคำทักของพระ
มีอาคมแก่กล้าฆ่าพ่อแม่ตัวเองตายอีกอย่างหนึ่งคือ
หมอปลาบอกป้าตายเนี่ยมีอาการหูแว่ว

นั่นก็คือการชอบสวดมนต์แล้วก็ปรุงแต่งเรื่องไปเรื่อยเลยครับ
หมอปลาขออนุญาตพาป้าตายไปรักษาด้วยนะคุณผู้ชม
จะพาไปที่บ้านที่เพชรบุรี
หมอปลาบอกไม่เกินสองสัปดาห์เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น
แล้วก็เตือนพระหรือหมอดูที่ชอบทักชาวบ้านไปทั่วเนี่ย
มันจะทำให้คนถูกทักไม่สบายใจแล้วเดี๋ยวจะเครียด
พระพวกนั้นที่มาทักแบบนี้หยุดการกระทำซะดีกว่า
เดี๋ยวจะทำให้ครอบครัวคนรอบข้างเขาเดือดร้อนเอาครับ
ส่วนยายสมแม่ของป้าตายดีใจนะที่หมอปลาอุตส่าห์มามาช่วยเหลือ
แล้วก็ยินดีพาลูกสาวแม่ไปรักษาฮะ
แม่ยายสมเนี่ยบอกว่าถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะไปเยี่ยมลูกสาวก็คือ
จะไปเยี่ยมป้าตายที่บ้านหมอปลาด้วยครับ